แม้คนมากล้ายุ่งได้นะคะ
กล้าแซวได้ค่ะกับต้นหอมสกุลตลาค่ะคุณ
โดนแซวโดนชาวเน็ตที่นิสัยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แซว

คือมันไม่ได้เลยห้ามพูดเรื่องนี้

สิบแปด สิบเก้า ตลอดเวลานะคะคุณ
จะไม่ปรี๊แตกได้ยังไงขอต่อกลับไปนิดนึงนะคะ

ล่าสุดเจอสันประชากรหวานใจของพิธีกรสาวเนี่ย

ฝ่ายหญิงจะโดนแซวนะ
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยต้นหอมก็คงหงุดหงิดใจค่ะ

พร้อมหยอบคันหวานนะว่า

เหมือนอายุอนามเนี่ยแค่ยี่สิบกว่าเองค่ะคุณ

แต่แซวคงไม่ถูกจังหวะเพราะตอนนั้นเขากำลังเป็นประจำเดือนอยู่มั้งพี่
ก็เลยแบบว่าซัดกลับนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ

อ๋อ
ผมก็เข้าไปดูแหละครับจริงก็เข้าไปดูทุกรูป
แล้วก็ไปดูว่าคอมเมนต์คนคอมเมนต์อะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เห็นแล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่นึกว่าเขาจะตอบกลับ
ผมรู้สึกว่าไม่เดือดเท่าไหร่ครับ
เพราะจริงผมก็รู้สึกว่าเขาก็
เขาก็อายุขนาดนี้แต่ว่าเขาก็ดูแลตัวเองดี

ก็พยายามจะให้เขาอารมณ์ร่มไว้อะไรอย่างนี้

ผมว่าเราก็ทำทำทุกวันให้ดีดีกว่า
ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอะไรมาก
แต่ก็เชิดก็ตอบกลับไปว่า
ถึงใครจะว่าหน้าแก่แต่ก็เออก็มีแฟนเด็กนะจ๊ะ

ชมแฟนสาว แต่พี่ต้นหอมเขาก็หน้าเด็กจริง